แผ่นดินในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลมาตลอด สี่ ปีพรรคภูมิใจไทยคิดว่าเรามีความสามารถ

ที่จะต้องเลือกพรรคที่ทำงาน

สู้จนทำให้พรรคภูมิใจไทยมีบทบาท

และพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ

ครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เกาะติดสถานการณ์การเมืองกันต่อเนื่องนะครับ
ถ้าจะว่าไปเนี่ยการเลือกตั้งสอสอในปีนี้เลือกตั้งหกหกเนี่ย
วันนี้ถือว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการก็ว่าได้นะครับ
เพราะนี่คือวันแรกของการรับสมัครสอสอเขต
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับหัวหน้าพักภูมิใจไทย
พรรคภูมิใจไทยที่บอกว่าพูดแล้วทำ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาของรัฐบาลชุดที่ผ่านมา
พักภูมิใจไทยทำอะไรไว้บ้าง

หรือว่าเรื่องของการร่วมรัฐบาลต่างหรือกระแสข่าวต่าง
ที่มีขึ้นมาควบคู่กันไปในช่วงเวลานี้วันนี้คุยกับหัวหน้าพักภูมิใจไทย
คุณอนุทินชาญวีรกูลครับอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
โอ้โหต้องขอบพระคุณมากมากครับเพราะว่าเดินทางมาจากโคราชเลย
ทำไมวันนี้ไปไปให้กำลังใจผู้สมัครสอสอเขตที่ที่โคราชฮะ
คือในพักเนี่ยผมรับผิดชอบในพื้นที่โคราชนะครับ
เนื่องจากมีความคุ้นเคยกับบรรดา สมาชิกนะครับเป็นเวลานานแล้ว
คราวที่แล้วก็รับผิดชอบโคราชด้วย ก็เลยต้องไปดูแล เพื่อนๆเขาหน่อยครับ ครับ
ตั้งแต่เช้าเลยได้คุยกับทางภูมิใจไทยก็คือคุณบีพุทธิพงศ์ บีพุทธิพงศ์
ครั้งนี้อยากจะปักทงอยากจะมีสอสอในกรุงเทพให้ได้

แนวคิดใครไม่เลือกไม่ทำให้นะครับเราทำหมดทั้งประเทศทำรับใช้ทั้งประเทศแล้วในกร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

ว่าพูดแล้วทำเนี่ยเราได้ทำอะไรให้พี่น้องชาวกทมได้เห็นบ้างซึ่งก็ก็ ทำให้ มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้วมาครับ คุณคุณพิธิพงศ์เนี่ยเป็น หัวหอกสำคัญของ พลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วหกสองพลังประชารัฐได้สิบสองคนนะสสจากสามสิบ ไปยังไงมายังไงถึงมาอยู่ภูมิใจไทยมัน ก็ ถือใช่ ก็ ก็หลังจากที่ท่าน พ้นจาก
เราก็เลย หารือกับทางคุณพุทธิพงศ์ซึ่ง เปรียบเสมือนเป็นเพื่อน รุ่นเดียวกันอยู่แล้ว
แล้วก็ได้พูดคุยกันได้ ให้ ศึกษาซึ่งกันและกันว่าท่านจะทำอะไรกับกรทมในรูปแบบไหน
ก็คุยกันแล้วก็มีความเห็นตรงกันก็เลยตัดสินใจที่จะเดิน รณรงค์ การเลือกตั้งในกทมในในในครั้งนี้ครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหพอจะถึงเลือกตั้งแล้วก็ไปเพิ่งไปดึงเข้ามาแล้วไม่ใช่คุยกันตั้งนานแล้ว
ทั้งหมดเนี่ย สี่พันแปดร้อย คัน ตอนนี้เข้ามาอยู่ในระบบแล้ว หนึ่งพันสองร้อย กว่าคันนะครับ
ซึ่งถ้าเราสามารถเปลี่ยนระบบรถเมย์จากเครื่องที่มันพ่นควันเสียออกมาได้
มาเปลี่ยนเป็นรถเมล์ไฟฟ้าปรับอากาศด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนกทมดีขึ้นอย่างแน่นอน
สภาพการจราจรก็น่าจะคล่องตัวขึ้นเพราะรถมีความสะดวกสบายแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ
เราจะไม่มีสสแม้แต่คนเดียวในในกรุงเทพมหานคร ครับ คือพอพูดถึงเรื่องโควิดเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ในฐานะที่ภูมิใจไทยดูแลกระทรวงสาธารณสุขท่านก็เป็นรองนายกด้วยเนี่ย
การแก้ไขปัญหาโควิดการช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิด
คิดว่าภูมิใจไทยทำได้ ทำได้ดีมากน้อยขนาดไหน
เราประคับประคองสถานการณ์ จนทำให้เราผ่านพ้นจุด
ที่มันจะเป็นอันตรายต่อ ชีวิตต่อเศรษฐกิจ ต่ออนาคตของบ้านเมืองได้
ผม ไม่อยากจะบอก ไม่กล้าที่จะบอกว่าเราทำได้ดีเพราะว่ามันมีความสูญเสีย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสูญเสียชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่ที่ เราเสียใจมาก
นะครับแต่ว่าในภาพรวมการบริหารสถานการณ์
ตัวผมเองผมคิดว่าในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

ก้าวพ้นความน่ากลัวของ

ซึ่งวันนี้เราก็ทำได้
ผมก็ไม่กล้าจะบอกว่า
เราทำได้ดีหรือไม่ดีเพราะว่าอย่างที่เรียน
การสูญเสียของชีวิตแต่ว่าถ้าพูดในภาพ องค์รวมเนี่ยประเทศไทยเราก็ได้รับ การประกาศ

จาก ภาคส่วน

เป็นลำดับต้นของโลกนะครับ
หลาย หน่วยงาน
ก็ได้มาใช้รูปแบบของประเทศไทย

กติกาสากลที่เขาจะ

ของโรคอื่นในอนาคต

เข้าถึงยาเข้าถึงวัคซีน

เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างมันมีรายละเอียด
ซึ่งก็คงไม่อยากจะมาพูด ในรายการนี้
แต่ว่าเราก็พยายามที่จะลดความสูญเสียให้มากที่สุด
แล้วในที่สุดเนี่ยเราก็ตัดสินใจที่จะ ลดมาตรการต่าง

ให้คนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศได้

ให้คนไทยสามารถเดินทางไปที่ไหนทั่วโลกได้
ทั้งไปทั้งกลับเนี่ยก็ไม่มีมาตรการใด

แล้วก็ยังไม่เคยมีเหตุการณ์ใดที่ทำ
หรือไปใช้มาตรการที่มันเข้มงวดขึ้นอีก
ก็ต้องถือว่าในภาพรวมมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี
คือถ้าในแง่ของบริหารสถานการณ์เนี่ย

ก็สามารถที่จะทำให้มันเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี
เพียงแต่ว่าถ้าจะมาบอกว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย

ถ้าจะมาบอกว่า ดีหรือไม่ดีมากน้อยขนาดไหนยังไง ถูกต้อง

แล้วมีประเทศไหนที่ไม่มีคนเสียชีวิตมันก็ไม่มี
ใช่ไหมครับแต่ว่าความ

ไม่มีหมอไม่มีโรงพยาบาลไม่มีอะไรทั้งสิ้น

ของเราบอกว่ายังไงฮะ โรงพยาบาลเต็มก็มีโรงพยาบาลสนาม
แล้วก็มีการจัด ยาอยู่
ยาเวชภัณฑ์จัดเยี่ยมถึงบ้าน
สำหรับคนประเทศไทยเนี่ยคนที่ติดโควิดเนี่ย จะถึงมือหมอโดยโดยโดยโดยรวมแล้วแทบทุกคนครับครับ
ในกรุงเทพส่งครบสามสิบสามเขต

รู้สึกจะเที่ยวนี้ขาดไปห้าเขต ที่จังหวัดกำแพงเพชร อ๋อขาดไปห้าเขต

ใช่ครับมันมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติของผู้สมัคร
ซึ่งเราไปตรวจพบว่ามันไม่ครบ
และการถ้าเราส่งผู้สมัครที่มีปัญหาเข้าไปเนี่ย
พรรคจะต้องอาจจะต้องรับผิดชอบโดยรวม
ก็เลยตัดสินใจที่จะส่งในเขตที่ทุกอย่างมีความเรียบร้อย
แสดงว่าเขตก็จะส่งสามร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหมฮะ แล้วก็มีอ่า ประมาณ

แน่นอนหัวหน้าพักภูมิใจไทยแน่นอนนะฮะ
เป้าคาดหวังเท่าไหร่อะไรอย่างไร

รวมทั้งนโยบายด้วย
ที่พักภูมิใจไทยบอกว่าพูดแล้วทำ
แล้วถ้าได้เป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้า

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกันต่อนะครับ

สอสอส่งเท่าไหร่แบบไหนยังไงก็
เมื่อสักครู่ทราบยอดทราบจำนวนกันแล้ว

พรรคภูมิใจไทยได้ห้าสิบเอ็ดสส

ครั้งนี้คาดหวังตั้งเป้ายังไงฮะ
เรา หวังว่าเราต้องโตขึ้นแน่นอนนะครับ
เราก็ตั้งเป้าไปไว้ตามที่เป็นข่าวนะครับ
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบที่นะครับ

แต่เราก็เข้ามาทำงาน

ผลงานของเราที่ผ่านมาตลอดสี่ปี

มีคนมาร่วมงานทางการเมืองเพิ่มมากขึ้นครับครับ

จริงแต่จะเข้าเป้าเท่าไหร่นั้นมันก็อยู่ที่เราแล้วล่ะ
อยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่นโยบายพัก
อยู่ที่ความแข็งแรงของผู้สมัคร

ทำไมตั้งเป้าที่ร้อยยี่สิบ
ทำไมไม่แบบไปให้เยอะเพื่อที่ว่าจะผลักดันหัวหน้าพัก
ให้ไปเป็นนายกอะไรยังไงให้ได้
จะพอในการผลักดันให้ให้หัวหน้าพรรคเป็นเป็นนายกไหม ใน
สถานการณ์การเมืองเช่นนี้

เราก็เติบโตแบบรู้ตัวเองนะครับ
เราเราก็ ไป ทำการศึกษา
ความนิยมของพรรคใน แต่ละพื้นที่เราก็ทราบว่า
นี่คือเป้าหมายที่เราสามารถตั้งเป้าไว้แล้ว
ถ้าเราทำงานได้ดีมันก็มีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายนี้นะครับ
เราก็ค่อยเติบโตแบบก้าวแบบมั่นคงอะครับ
ส่วนการจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกนั้นเนี่ย
แล้วก็ในสถานการณ์การเมืองเช่นนี้
ถ้ามันมีความจำเป็นนะครับ
มันก็เป็นไปตามกฎิกาสากลอยู่แล้ว
พักแรก ก็ต้องจัด รัฐบาลให้ได้

ถ้าจัดไม่ได้ก็ พักถัดมาเป็นลำดับถัดมานะครับ

การได้ รับความไว้วางใจจากประชาชนแล้วเราจะได้เข้าไปทำงาน
ซึ่งเรามั่นใจว่าสิ่งที่ประชาชนจะเลือกพรรคภูมิใจไทยเนี่ย

เราเป็นพักที่พูดแล้วทำจริง
เป็นพัก ที่สามารถ ทำให้นโยบายที่เราให้สัญญาไว้กับ พี่น้องประชาชน
ในตอน การเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยได้ ประสบผลสำเร็จแทบทุกนโยบาย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะย้อนมาถามเรื่อง จุดยืนในการตั้งรัฐบาล
หรือว่าเลือกนายกต่างนะคุณอาทิตย์ผม
ผมขอเรื่องนโยบายก่อนนะฮะ
โยบายของพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ที่ตั้งเป้าเลยว่าถ้าได้เข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ย

โควิดนี่ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน มาก
กิจกงกิจการอะไรต่างนานามันหยุดชะงักไป เราก็ คงจะต้อง ขอขออนุญาตนะพูดผิด
พักหนี้ ไม่ใช่ ลดหนี้นะครับลดค่าใช้จ่าย พักหนี้นะ อ่า พักหนี้พักหนี้ ครับ
สามปีใช่ไหมให้เขาสามปี

ปีที่สี่ให้เขาได้มีเวลาทำมาหากินเก็บหอมรอมริบนะครับ
ขยายกิจการไว้ก่อนแล้วปีที่สี่ค่อยไป ชำระ
แต่ว่าอยู่ในเป็นหนี้ที่ต้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
หนี้บุคคลแล้วก็ไม่เกินหนึ่งล้านบาท
โมเดลยังไงฮะคืออย่างสมมุติถ้าผมมีหนี้กับกับแบงค์อย่างเงี้ยเหรอหรือ
มีหนี้กับแบงค์มีหนี้ลิสซิ่งหนี้บัตรเครดิต แบงค์รัฐก็ได้เอกชนก็ได้
ไมโครไฟแนนซ์ ที่ไหนก็ได้ ที่ไหนได้หมดเลย
รัฐก็จะตั้งกองทุนขึ้นมานะครับอาจจะออกเป็นพันธบัตร
เป็นพันธบัตรเพราะว่า ในประเทศเราเนี่ย มีระบบมีเงินฝากในระบบ สิบห้าจุดห้า ล้านล้าน
เราจะใช้เพียงไม่เกินสองล้านล้านบาทเราก็ออกพันธบัตรออกมา
จ่ายดอกเบี้ยหน้าพันธบัตรไปซึ่ง มากกว่าแบงก์อยู่แล้ว
แบงค์ฝากทุกวันนี้ก็ได้ ศูนย์จุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
พันธบัตรก็อาจจะออกสักมากกว่าแบงค์นะครับ
แล้วก็เป็นพันธบัตรของรัฐบาลมีความมั่นคงอยู่แล้ว
อันนี้รัฐค้ำประกัน รัฐรัฐรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแล้ว ครับ
ก็เอาเงินก้อนนี้เนี่ยมาเจรจาเหมือนสมัยที่เรา เจรจาหนี้กับ สถาบันการเงินตาม ลำดับชั้นของหนี้ หนี้ ครับ
พักต้นพักดอกให้เนี่ย แบงค์อาจจะต้องตัดหนี้ศูนย์เลย
แล้วก็ต้องไปนั่งฟ้องร้องกันเยอะแยะมากมาย

นั้นเราก็อาจจะไปเจรจา นะครับใช้กองทุนนี้ไปเจรจาเอา

แล้วก็ให้โอกาสกับพี่น้องประชาชนในการ พัก แล้วก็
ไปทำมาหากินก่อนอีกสามปีค่อยมาใช้
สร้างหนี้แต่แทนที่เป็นปรับโครงสร้างหนี้ครับ
นิติบุคคลก็มาเป็นปรับโครงสร้างหนี้แต่ละบุคคล

ถ้าเราปรับได้หรือถ้าสมมุติแบงค์ไม่ยอมขายหนี้มา
ที่จะรับการชำระหนี้โดยชำระดอก
ในช่วงพักหนี้เนี่ยโดยรัฐเนี่ย
เขาก็ไม่ต้องไปสำรองตั้งสำรอง
ถ้าตั้งสำรอง หนี้ของ ประชาชนหนี้หนี้บุคคลแล้วเนี่ย
ด้วยจำนวน คนที่เป็นหนี้เนี่ยเขาอาจจะเกิดความเสียหาย ค่อนข้างมาก

นโยบายเรื่องยาบ้ายังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
ที่ว่ายาบ้าหนึ่งเม็ดเป็นเสพสองเม็ดขึ้นไป
ตอนนี้นั่นคือสิ่งที่ภูมิใจไทยเชื่อว่าต้องเป็นเช่นนั้น
อันนี้คือนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้
เม็ดก็ผิดแล้วนะครับ
ไม่ใช่ว่าหนึ่งเม็ดยังถือเป็นผู้ เสพที่สามารถไปบำบัดได้
เราคิดว่า เราต้องไม่ให้มียาบ้าอยู่ในระบบ
แล้วเราก็ได้เสนอเรื่องขึ้นไปนะครับ
ตัวผมลงนามไปแล้วในฐานะ ประธาน คณะกรรมการควบคุมการใช้ยาเสพติด
ก็คือหนึ่งเม็ดก็ไม่ได้
ขออภัยใครครอบครองมากกว่าหนึ่งเม็ด ก็ ต้องถูก พิจารณาว่าจะถูกดำเนินคดีหรือเปล่า
แต่เราก็ยังให้ดุลพินิษฐ์เป็นของเจ้าพนักงานนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องถูกดำเนินคดีในฐานะผู้ค้าอย่างเดียว
แต่เราเราก็ต้องทำอย่างอย่างอย่าง ซีเรียสอะอย่างเข้มข้นอะไม่งั้นมันก็จะมีช่อง ช่องว่างทำให้คนผิดกฎหมาย
อย่างเช่นไปบอกว่า ห้าเมตรขึ้นไปถึงจะผิด เด็กมันก็เดินห้ารอบ ไปค้นกี่ทีก็เจอแต่ห้าเมตร
แต่ว่าถ้าหนึ่งเม็ดเนี่ยมัน มันก็เท่ากับ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถ้าคุณเดินปุ๊บโอกาสถูกจับเยอะ นะครับ
แล้วก็ไม่คุ้มค่ากับกับ การใช้ การขายยาบ้าโดยวิธีเดินได้ทีละเม็ดทีละเม็ด
เราก็พยายามที่จะลดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ตอนนี้เนี่ย ก็ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข ครับ
เราเชื่อมั่นว่านี่วิธีนี้นี่คือวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับ
ได้ ให้ความเห็นเพิ่มเติมมา แต่ส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มันมันชัดเจนไปแล้ว อืม

หรือว่าหรือว่าเป็นสิ่งที่ดำเนินการไปไปก่อนอยู่แล้วเป็นสิ่งที่
อันนั้นไม่ใช่เป็นนโยบายตอนปี
แต่เป็นสิ่งที่ระหว่างการทำงานเรา ทราบมาว่ามันมีเรื่องนี้อยู่
ตอนแรกจากสิบสิบเมตรสิบห้าเมตรลดมาเหลือห้าเมตรอืม
ประชุม ร่วมกันในคณะกรรมการ ควบคุมการใช้ยาเสพติดเนี่ย
คณะกรรมการก็เห็นว่าห้าเมตรก็ยังมีความเป็นอันตรายอยู่
ไม่สามารถที่จะลด ปัญหา การเข้าถึงยาบ้าของเยาวชนได้
ก็เลยลดมาเหลือหนึ่งเม็ด ไม่มัน
แต่ก็มีคนมองว่ามันจะเป็นช่องทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปหาผลประโยชน
จากการที่เฮ้ยเจอปุ๊บจับเจอปุ๊บจับแล้วก็ไป
ทุกวันนี้ผมคิดว่าด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารทั้งหลายเหล่านี้
พวกยัดยาบ้าเนี่ยเหมือนสมัยก่อนไม่มีแล้วล่ะครับ อ่า
มีแต่สมรู้ร่วมคิดกันทั้งนั้นนะครับ
ไปยัดยาบ้าน เอ่อให้กับคนที่
ถ้ารัฐบอกว่ากลัวไม่มีที่คุมขัง

สถานพยาบาลรักษา ก็ต้องไปเข้มงวดกับการจับกลุ่ม
ครับ พอเข้มงวดมากมากเข้าคนที่จะทำความผิดมันก็ลดน้อยลง
ส่วนที่เราจะต้องมา คุมขังผู้กระทำผิด

แล้วก็สถานพยาบาลบำบัดรักษา เราก็ต้อง ขยายเพิ่มมากขึ้น

เราสามารถร่วมมือกันกับทางเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
เพื่อที่จะทำการ บำบัดรักษา ผู้ที่ ต้องคดี ยาบ้าเหล่านี้ได้
บางทีในในกฎหมายที่เรานำเสนอไปเนี่ย
เรายังไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดเกินหนึ่งเมตรต้องผิดทันที

เรายังให้ เจ้าหน้าที่ซึ่งจะต้องประกอบไปด้วย
บุคคลจำนวนหนึ่งไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่ง
ตัดสินใจเดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาเรื่องยัดข้อหา
หาผลประโยชน์อีกเราก็จะมีกลุ่มคนที่คอยดูว่า
พฤติกรรมของผู้ต้องหาเป็นอย่างไร
มีประวัติเป็นอย่างไรตั้งใจหรือเปล่าถูกบังคับหรือเปล่า
รู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่า ตรงนี้ยังมีช่องที่เราสามารถใช้
ใช้ ดุลพินิจในการพิจารณาดำเนินคดีได้ครับ
คือมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่แหมถ้าจะไม่ถามคงไม่ได้
นโยบายเรื่องของกัญชา จะผลักดันยังไงต่อ ครับ
ผมขออนุญาตพักครู่เดียวนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะได้มาตอบกันยาวๆ ไม่ให้ตอบเลย
ผมขออนุญาตพักครู่เดียวจะผลักดันยังไงต่อเรื่องของกัญชาเนี่ย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบจากหัวหน้าพักภูมิใจไทยครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกับคุณอนุทินต่อนะครับ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ เรื่องของกัญชาที่ผลักดันไว้ตั้งแต่รัฐบาลเนี่ยฮะชุดที่ผ่านมาเนี่ย
คราวหน้าเอาไงต่อฮะถ้าเป็นรัฐบาล
ร่างของคณะกรรมธิการที่ผ่านเสียงข้างมากมา มันยังอยู่อยู่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นร่างที่ดีนะครับ เพราะว่าร่างของภูมิใจไทยมี สี่สิบห้า มาตรา ครับ
เข้าสู่คณะกรรมาธิการซึ่งประกอบด้วยพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ย
ออกมาเป็นเก้าสิบมาตราก็ต้องถือว่ามีความเข้มงวดรัดกุม
เพียงแต่ว่าก็มาถูกเบี้ยวกันในตอน จะลง วาระสอง
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของการเมืองไม่เป็นไร
หลังจากนี้ถ้าพรรคภูมิใจไทยนะครับได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน
แล้วก็กลับเข้าไปในสภาอีก กฎหมายกัญชาต้องผ่านนะครับ
คิดว่าเรื่องนี้ภูมิใจไทยที่ ประกาศเป็นนโยบายไว้ในการหาเสียงครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ

แต่เรื่องกฎหมายกัญชานี่ไม่ได้อยู่ในนโยบายนะครับ
นโยบายคือ ให้กัญชา มาเป็นกัญชาทางการแพทย์เศรษฐกิจและสุขภาพ
กับคำว่ากัญชา เสรี ไม่ใช่ และ และปลด กัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดนะครับ ครับ
คำว่าเสรีแต่เสรีเพื่อนำมาใช้ในกรอบการแพทย์เศรษฐกิจและสุขภาพ

ระบุเป็นพืชยาเสพติดอีกต่อไป นะครับ
แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มี ประกาศกระทรวงสาธารณสุข
ในการที่จะกำกับดูแลควบคุมเปรียบเสมือนกฎหมาย
สำหรับผู้ที่จะ ใช้ ใช้กัญชาเนี่ยไป ประกอบธุรกิจต่างๆยังทำได้อยู่
คิดว่าเรื่องนี้ได้ดอกไม้หรือว่าก้อนอิดมากกว่ากันนะเนี่ย
คนที่ได้ประโยชน์จากกัญชาเขาก็ให้ดอกไม้ทั้งนั้น นะครับ
แล้วก็คนที่คิดว่าจะโยนก้อนอิดมาถ้าวันหนึ่งเกิดเจ็บป่วย
แล้วสามารถใช้ สารสกัดจากกัญชาใช้สรรพคุณของยากัญชานะครับ
ที่เป็นยาแผนไทยแผนโบราณแผนปัจจุบันทั้งหมดเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้
ผมก็มั่นใจว่าเขาจะวางก้อนอิฐแล้วก็ส่งดอกไม้มาให้กับพรรคภูมิใจไทย
พรุ่งนี้จะไปสมัคร ปาร์ตี้ลิสต์กันส่งรายชื่อแคนดิเดตนายกด้วย
คนที่เขาต่อต้านเรื่องของกัญชาเสรีเนี่ยเสรีทางการแพทย์อะไร
เขาจะไปรอที่สถานที่สมัครด้วย คิดเห็นอย่างไรฮะตรงนี้
ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับคนที่ต่อต้านกัญชาเนี่ย
ส่วนใหญ่ เข้าไม่ถึงการวิจัย นะครับมีอคติ
แล้วก็ ไม่รับฟัง ความเห็นของ ผู้ที่ได้ประโยชน์จากการใช้กัญชา

รักษาโรคในการในทางการแพทย์แล้วก็ ผู้ที่สามารถนำ พืชกัญชาเนี่ยไปผลิตเป็น สินค้าต่างๆมากมาย
สร้างรายได้ให้กับประเทศสร้างรายได้ให้กับผู้คนนะครับจ้างงานต่างมากมาย
ตลาดนี้มีมูลค่าหลายแสนล้านนะครับ ในประเทศไทยเราเองเนี่ย ปีหนึ่งก็หลายหมื่นล้านอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าคนที่เขา เห็นถึงเห็นถึงประโยชน์เขาก็มีความเชื่อมั่น นะครับ
ส่วนคนที่ต่อต้านเนี่ยก็ เราก็คงจะต้อง เพิ่มความรู้เพิ่ม ข้อมูลต่างๆให้เขาได้ได้รับทราบจน
จนวันที่ที่เขา จะได้เห็นว่ามันมีประโยชน์นะอย่างผู้ที่ป่วย คนที่ป่วยมากๆเนี่ย
ได้ข่าวคนคนที่ต้านอยู่ก็ป่วยอยู่ก็อาจจะลองใช้ดูบ้าง
เขาบอกในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยก็จะ สามารถทำให้มีคุณภาพชีวิตในในในการป่วยที่ที่ดีขึ้น
มี ความอยากอาหารมีการลดความเครียดอะไรต่างเหล่านี้ก็คิดว่าต้องดูในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์
ส่วนสิ่งที่เป็นโทษเนี่ยมันมีกฎห้ามอยู่แล้วห้ามสูบเสพ สูบเสพนี่ไม่อยู่ในกฎหมายเลยนะ
ห้ามสูบเสพในที่สาธารณะห้ามนำช่อดอกไปใช้ทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆโดยไม่ได้รับอนุญาตมันค่อนข้าง
กฎหมายค่อนข้างมีความรัดกลุ่มแต่คนที่ที่ มีอคติเขาก็จะจะมองมองข้ามจุดนี้ไปพยายามไม่พูดถึงจุดนี้
ที่คุณพีทออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านพรรคภูมิใจคิดว่าไม่กระทบหรือไม่กระทบกับกับคะแนนเสียงฐานเสียงของเราในการลงเลือกตั้ง
ไม่ไม่มีผลกระทบเลยแม้แต่น้อยครับแล้วก็ ถ้าเรานับ ช่วงที่เริ่มมีประเด็นเหล่านี้เข้ามาประมาณ เดือนกว่า
ความคาดการณ์ของพรรคภูมิใจไทยที่จะได้สส จากการเลือกตั้งครั้งนี้เพิ่มมากขึ้น
มากขึ้นเหรอ ก็ดีเพราะเราต้องลงไปดู เราต้องลงไปบริหารจัดการ เพราะว่าถ้าเราฟังเฉยๆเหมือนกันอะเหมือนคนฟังกัญชาเฉยๆแล้วไม่ลงไปดูไม่ลงไปบริหารจัดการ ครับ
ก็จะรับฟังความข้างเดียวก็จะบอกว่ากัญชาไม่ดีครับตอนที่มีกรณีเช่นนี้
บอกอย่าไปเลือกพักกัญชาพัก อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบหรือเปล่าก็ลงไป
นะครับทำพื้นที่แก้ไขสถานการณ์ต่าง
ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับไม่มีปัญหาครับครับ
จับมือใครไว้บ้างหรือยังฮะตั้งรัฐบาลข้างหน้าฟอร์มทีม
คนก็เห็นภาพไปทานข้าวกับบิ๊กป้อมกันแล้วก็ การทานข้าวนั้นเป็น
เรื่องปกติของการไปมาหาสู่กันของคนทำงานด้วยกัน
นะครับพักภูมิใจไทย เราค่อนข้างจะชัดเจนครับว่า
ให้ผลของการเลือกตั้ง เป็น ตัวกำหนดว่าเราจะไปใน ทิศทางไหน
เราผ่านมาหลายครั้งแล้วคุณภาคภูมิผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้ง
นะครับจับไว้ก่อนถ้าเราไม่เข้าเป้า มันก็เป็นเศษกระดาษ
เพราะฉะนั้นเราเอาชัวร์ดีกว่าไม่ต้องไปจับอะไรกับใคร นะครับ
มีความปรารถนาดีกับทุกคนทุกพัก ใครก็ได้ที่คิดดีกับบ้านเมือง
ใครก็ได้ที่ไม่นิยมความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา
ใครก็ได้ที่ไม่คิดจะดึงฟ้าต่ำนะครับ
ภูมิใจไทยร่วมได้หมด ถ้าใครได้สอสออันดับหนึ่ง
ก็ว่ากันตามกติกาสากล ภูมิใจไทยคือจุดยืน
คือก็ให้เขาไปจัดตั้งรัฐบาล ตอนนี้อาจจะต้องเพิ่ม
นายกที่มาจากสสเนี่ย จะเข้าใจชาวบ้าน ได้มาก
แล้วก็เหมือนผมเนี่ยผมเป็นสอสอเนี่ยตอนพอผมมาเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
ผมเชื่อบอกตัวเองว่าผมมาจากชาวบ้าน
ซึ่งเดี๋ยวคุณอนุทินก็จะลงปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่หนึ่งใช่ไหม
เพราะฉะนั้นผมต้องให้ความสำคัญที่สุดกับประชาชน
ในทุกเรื่องไม่ใช่พวกพ้องไม่ใช่ตัวผมเองนะครับ
แล้วก็ความเข้าใจมันถ้าถ้านายกเป็นสอสอด้วยเนี่ยมันจะบริหารสถานการณ์ต่างได้ดี
คุณอนุทินอย่างนี้ถ้าถ้าเกิดว่าพรรคที่ได้อันดับหนึ่งแล้วแคนดิเดตนายกของเขาไม่ได้เป็นสส

แสดงว่าภูมิใจไทยก็จะไม่สนับสนุนพักนั้นหรือว่าไม่เข้าร่วมกับรัฐบาลพรรคนั้น
ผมคิดว่า เราดูจาก จาก รายชื่อแคนดิเดตอะไรต่างแล้วเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดนายกไม่เป็นสอสอลำบาก ลำบาก
แล้วภูมิใจไทยจะทำยังไงในวันนั้นถ้าถ้าเกิดว่าเขาได้สอสอมากกว่าแล้วแล้วเขาจะฟอร์มจัดตั้งรัฐบาล
ก็คงต้องต้องต้องคุย ต้องคุยกันให้มันมากกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ภูมิใจไทยเนี่ย
การที่บอกว่า นายกต้องเป็นสสเนี่ยนี่คือความคิดของภาคภูมิใจไทย
ก็คือหมายว่า เสนอตัวเองนี่ไง นะครับเพราะตัวเองยังเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งนะครับ
เป็นแคนดิเดตนายก ถ้าผมไม่ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์ผมก็คง ไม่ได้เป็นนายก คือตอนนี้ผมผม
ผมผมเห็นอยู่อยู่สองพักนะที่แคนดิเดตนายกของเขาจะไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์นะ
ที่เขาบอกนะขณะนี้นะพรุ่งนี้ไม่รู้จะว่ายังไงนะ
เพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติ
แต่บิ๊กป้อม พลังประชารัฐเนี่ย บอกจะลงปฏิ ผมยังไม่เห็น รายชื่อ
ยังไม่กำหนดออกมาแต่ว่าอันนี้คือความที่พักภูมิใจไทยอยากจะพักภูมิใจไทยอยากจะนำเสนอ
ถ้าได้สอสอเป็นนายก ประชาชนได้ประโยชน์มากขึ้นเยอะ
เพราะฉะนั้นหลักการในการร่วมรัฐบาลหรือว่าโหวตนายกให้ณขณะนี้ จุด
ถ้าก็ไปดูพักไหนที่แคนดิเดตนายกเป็นสอสอด้วย
ท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ์คุณพิธาก็ลงนะคุณพิธาก็ลง
เพราะฉะนั้นมันยังมีตัวเลือกมากมาย
ก็ ต้องอยู่ก็มาคุยกัน

เลือกตั้งครั้งนี้หน่อยฮะ ก็ ฝากให้พี่น้องประชาชนได้ เชื่อถือใน ระบอบประชาธิปไตยครับ
นี้เนี่ยมันเป็นการพิสูจน์อย่างชัดเจนว่า ระบอบประชาธิปไตยคือสิ่งที่ดีที่สุด
อยู่คงทนไปได้นานแต่นานพักหนึ่งก็คือพรรคภูมิใจไทย
เพราะเราจะไม่ทำอะไรที่มันผิดแผลก
แล้วก็ไม่ทำอะไรที่จะทำให้ก่อให้เกิดความขัดแย้งความรุนแรง
นะครับความไม่เข้าใจกันของชนในชาติความแตกสามัคคี
ซึ่งจะเป็น สาเหตุที่จะทำให้มีระบอบนอกเข้ามา
ซึ่งพักภูมิใจไทยจะไม่ยอมให้เกิดสิ่งเหล่านั้น
วันนี้ขอบคุณครับท่านอนุทินครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านครับท่านผู้ชมครับนี่คือนโยบายจุดยืนต่างๆของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
วันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมิครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง